คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงการข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย
สำหรับคนไทยคุณมองยังไงคะ คือรถไม่ค่อยหยุดให้เราข้าม
หวั่นใจเนอะไม่ใช่ปลอดภัยใช่ไหม กลัวเหมือนกันอะ
คือถ้าใครที่ไปเที่ยวเมืองนอกจะรู้เลยว่าเวลาเดินข้ามทางม้าลายที่ต่างประเทศเนี่ย
มันเดินสบาย แล้วมันปลอดภัย ทีนี้ที่น่ากังวลคือ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาชาวต่างชาติเขามาเดินข้ามทางม้าลายบ้านเราเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร
เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออข้ามได้ปลอดภัยแต่ทางม้าลายบ้านเรามันค่อนข้างพิเศษนะคะ
ถึงขั้นที่มีคนทำคลิปคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ
ต่างชาตินะคะจะข้ามถนนทางม้าลายค่ะ ปรากฏว่ารถเกือบจะชน
วันนี้จูดี้ก็เลยลองทดสอบตัวเองดูมากดข้ามถนนแถวบ้านตัวเองดูนะคะ
ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวไฟเขียวแล้วเราก็จะข้ามเลยนะคะ
ทีนี้ลองตั้งกล้องถือกล้องไปด้วยอ่า รถผ่านเลยค่ะ โอ้ไม่มีใครให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางม้าลายเลยนะ
นี่จูดี้จะรอดไหมเนี่ยเอ้า เออจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะคลิปนี้นะคะ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาทำคลิปขึ้นมาทดสอบการข้ามทางม้าลาย
ที่ถนนอิสรภาพแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพนี่แหละค่ะ กลางวันแสก
รถก็วิ่งกันขวักไขวเลย สัญญาณไฟชัดเจนขนาดนี้แล้วว่า
ให้ข้ามได้อันนี้สีแดงคือห้ามคนข้ามใช่ไหมคะ
แต่พอมันเป็นสีเขียวปุ๊บแปลว่าคนเดินข้ามได้และรถต้องหยุดใช่ไหม
เขียวอือขนาดนี้ รถก็ยังวิ่งกันขวักไขวเหมือนเดิม
หนึ่งว่าสัญญาณไฟไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะ
เราลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของคลิปนะคะเจ้าของคลิปเนี่ยชื่อว่าครูจูดี้
เธอเล่าบอกว่า คลิปนี้มีที่มาก็คือวันก่อนไปส่งของที่เมืองทองธานี
แล้วระหว่างทางเนี่ยเจอชาวต่างชาติกำลังเดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย
ตอนนั้นเนี่ยรถติดพอดี แต่มันมีสัญญาณคือบางทางม้าลายเนี่ยเขาจะมีปุ่มให้กด
เพื่อให้มันเป็นไฟเดินข้ามสีแดงสีเขียวชาวต่างชาติคนนี้เขาก็กด
พอมันเขียวปุ๊บเขาก็เดินข้ามถนนเธอขับรถอยู่เธอก็จอด
แต่ปรากฏว่าเลนซ้ายสุดไม่มีรถคันไหนจอดให้ชาวต่างชาติคนนี้เดินเลย
เธอบอกเขาเกือบโดนชนนะคะเธอก็เลยลองอะไหนลองบ้างสิ
ลองไปเดินข้ามทางม้าลายที่มันมีปุ่มให้กดดูบ้างแล้วก็ถือกล้องเดินไปอย่างนี้
บอกตกใจมาก ข้ามทางม้าลายเหมือนวิ่งหนีตายยังไงก็ไม่รู้
เพราะไม่มีรถคันไหนจอดให้ข้ามเลยก็เลยอยากที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาดูตรงจุดทางข้ามหน่อยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อยากเตือนคนใช้ถนนด้วยว่า
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือคุณจะเป็นคนเดินข้ามถ้าเห็นสัญญาณสีแดงคุณต้องหยุด
คนเดินข้ามเองกดไฟสัญญาณแล้วเนี่ยคุณต้องรอนะครับ
แม้กระทั่งไฟเขียวแล้วขอโทษด้วยจริงแต่คุณก็ยังต้องระมัดระวังและต้องรออยู่ค่ะ
คือวัดใจจริงนะฮะทางม้าลายประเทศ